มีเหตุชายวัยกลางคนมุดลงไปในท่อระบายน้ำ
แล้วทีนี้ออกมาไม่ได้
ร้อนถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจนะครับเข้าไปช่วย

เจ้าตัวบอกว่าที่มุดลงไปเพราะว่ามีคนจะมาทำร้าย

ว่ามีเหตุชายเกิดอาการหวาดกลัว

ก่อนจะมุดตัวเข้าไปในท่อระบายน้ำข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายเลี่ยงเมือง
ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธรนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
อาสากู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวชายคนดังกล่าว
ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำในสภาพเนื้อตัวของเขา

ทั้งนี้เจ้าตัวยังมีอาการเหม่อลอย

ตรวจสอบในร่างกายไม่พบเอกสารใดติดตัวมานะครับ
จึงยังไม่ทราบว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครมาจากไหน
ซึ่งชายคนนี้ตอบสั้นว่าผมถูกไล่ทำร้ายมา

เนื่องจากดูอาการแล้วมีอาการเหม่อลอยพูดจาไม่รู้เรื่อง

ก็เลยนำตัวส่งตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลยะโสธร
ด้านของผู้เห็นเหตุการณ์คือนางดาวเรืองชัยเดชนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องตะโกนโวยวาย

พร้อมกับมีเสียงสุนัขเห่าไล่ตามไป
กระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง
สุนัขก็ยังเห่าอยู่บริเวณท่อระบายน้ำริมถนนเนี่ย
ตัวเธอเองก็เลยนำไฟฉายไปส่องดู

พบผู้ชายคนนี้ตัวสันเทามุดอยู่ในท่อระบายน้ำ

แล้วก็กู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ